คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สวัสดีค่ะมาแล้วเสียงคุ้นๆเนาะเราเจอกันทุกอาทิตย์อยู่แล้วค่ะ
ในวันที่วันนี้อยู่ยอดคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า สูงขึ้นอีกแล้ว
อ่านข่าวมาล่าสุดค่ะเกาหลีใต้เขามีการประเมินกันเอาไว้ว่าอีกไม่เกินสองเดือน
เกาหลีใต้จะมีคนติดเชื้อโควิด สิบเก้า วันละสี่แสนอีกแล้ว
มันเหมือนเป็นภาพซ้ำๆวนกลับมาวนกลับมานะคะ
จากวันที่เราคิดว่าน่าจะสามารถห่างหน้ากากได้บ้าง
ถึงวันนี้ใส่หน้ากากให้แน่นกันต่อไปนะคะ
ถ้าใครเป็นแล้วดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ
กักตัวให้เรียบร้อยขอให้ร่างกายแข็งแรงแข็งแรงสู้กับโควิดให้ได้ทุกคนนะคะ
มาปัญหาเรื่องของใจมาแถวนี้เลย
รักยังไงที่เราจะใช้หัวใช้ใจไปพร้อมๆกัน
สติกับใจค่ะอย่าใช้แค่สติอย่างเดียวอย่าใช้แค่ใจอย่างเดียว
ถ้าเป็นไปได้ใช้คู่กันไปนะคะ
คำถามวันนี้ส่งมาจากน้องแพลร์
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะชื่อแพลร์ค่ะ
แลมีเรื่องอยากขอความคิดเห็นจากพี่อ้อย
แพลร์มีเพื่อนสนิทมากคบกันมาตั้งแต่สมัยม.ปลายชื่อเมย์
เราถือว่าเป็นคู่หูและพาร์ทเนอร์กันในทุกเรื่อง
ตั้งแต่เรียนมัธยมจบมหาวิทยาลัยจนเปิดธุรกิจร่วมกัน
แพลกับเมย์จะอยู่คู่กันตลอดแค่มองตาก็รู้แล้วล่ะว่าเขาต้องการอะไร
เรียกว่ารู้ไส้รู้พุงกันแทบทุกเรื่อง
ยิ่งเรื่องความรัก ไม่มีใครรู้จักเมย์เท่าแพรอีกแล้ว
แต่เมย์ไม่ค่อยรู้เรื่องความรักของหนูนะคะเพราะแพลไม่ชอบเล่า
เมย์เป็นคนที่มีคนคุยคนคบมาตลอด ซึ่งตรงเนี้ยต่างจากแพร
แพลเองชอบคนคนหนึ่งมานานเกือบสิบปี เมย์เป็นคนที่มั่นใจตัวเองสูงมาก
อยากได้อะไรต้องทำให้ได้ชอบความท้าทายตื่นเต้น
เมย์ก็เลยมีนิสัยเสียอย่างหนึ่งคือเบื่อง่าย เห็นได้จากเรื่องของความรัก
ตั้งแต่รู้จักเมย์มา เมย์ไม่เคยคบแฟนได้เกินสองปี
ถ้าเมย์รู้สึกเบื่อเมื่อไหร่ แพรจะมองท่าทีของเมย์ออกเลยค่ะ
การกระทำคำพูดการตีตัวออกห่างไม่รับโทรศัพท์ไม่ตอบข้อความ
ซึ่งลักษณะนี้เนี่ยแพรจะรู้ได้ทันทีว่าผู้ชายคนนี้กำลังจะถูกเทแน่นอน
เราเคยบอกเพื่อนไปนะคะว่าเฮ้ยถ้าไม่ชอบอะก็บอกเขาไปตรงๆสิ
จะหนีทำไม เมย์บอกว่ากลัวจบยาก ดังนั้นห่างกันไปก่อนแบบเนี้ยดีแล้ว
เดี๋ยวถ้านุ่มของเมย์ทำใจได้เมื่อไหร่ค่อยบอกเลิก
ซึ่งการกระทำแบบนี้ไม่ถูกใจตัวแพรค่ะ แพรก็ตอบว่าเพื่อนนะคะ
แต่ด้วยความที่เขาเป็นเพื่อนรักเราสุดท้ายเราก็ทำได้แค่อยู่ข้าง
เรื่องราวของเมย์และคนคบคนคุยผ่านไปเรื่อยๆจนกระทั่ง
เมย์ได้คบคนล่าสุด ซึ่งคนนี้เหนือความคาดหมายของแพรมาก
เขาคือรุ่นพี่ที่แพรกินดื่มเที่ยวด้วยกันมาเป็นสิบปีสนิทกันมาก
ที่สำคัญคนนี้คือคนที่แพรชอบ โอ้โห โลกจะกลมไปไหนคะเนี่ย
แต่แพรไม่เคยบอกเรื่องนี้กับเมย์ เวลาเจอหน้าพี่เขา
เราก็จะทำตัวสนิทสนมกันตามปกติ ซึ่งแพรรู้ว่าพี่เขาไม่ได้คิดกับเราเกินพี่น้อง
แต่แค่ได้เจอได้มองเราก็พอใจแล้วค่ะ ซึ่งแพรก็แอบรักพี่เขามาเรื่อยๆ
นานนะสิบปีแสดงว่าหนูรักจริงมากเลยนะคะน้องแพล
จนวันที่เมย์มาบอกว่าพี่คนนั้นจีบเมย์วันนั้นแพรทั้งตกใจ
เสียใจ เจ็บแปลบเลยค่ะ แต่เราจะทำอะไรก็ไม่ได้
เพราะคนที่เรารักทั้งคู่กำลังจะรักกันจนในที่สุดเขาก็คบกัน
ก่อนคบกันแพลเคยบอกเมย์ไปนะคะว่าเฮ้ยพี่คนนี้เราขอนะ
คือไม่ได้ขอคบนะคะขอว่าเราสนิทกับเขามากนะ
อย่าเทเขาได้ไหมคือไม่อยากให้เมย์ทำนิสัยเดิม
ที่เคยทำกับแฟนคนก่อนก่อน เพราะเรากลัวว่าเราจะมองหน้ากันไม่ติด
เมย์ก็บอกว่าอะจะพยายามซึ่งเราก็คิดไว้ค่ะว่า
สุดท้ายจะไปกันรอดหรือเปล่านะช่วงที่เขาคบกัน
เราเห็นพี่เขาเอาใจเมย์มากมากนะคะคอยหากิจกรรมพาไปเที่ยว
พาไปหาร้านอาหารอร่อยกินกันพยายามทำให้เมย์พอใจ
ซึ่งหลายๆครั้งพี่เขาจะมาปรึกษาแพร ว่าเมย์ชอบอะไรไม่ชอบอะไร
แพลรู้สึกยังไงที่ได้เป็นที่ปรึกษา มันก็ทั้งสุขทั้งทุกข์อะค่ะ
เจ็บนะคะเสียใจที่เราไม่ใช่คนที่ได้รับอะไรแบบนั้น
แต่เราก็ดีใจค่ะที่เราได้มีส่วนช่วยให้พี่เขามีความสุข
แพลเคยถามเขาว่าพยายามขนาดนี้รักเพื่อนแพรมากเลยหรือ
เขาบอกว่ารักมากนะรักมานานแล้วแต่ไม่เคยเห็นเมย์โสด
ก็เลยไม่กล้าจีบก็เลยทำให้แพรยิ่งเศร้ากับคำพูดของเขาอีก
หลังจากคบกันมาได้ปีกว่านิสัยเดิมของเมย์กลับมาแล้วค่ะ
ตอนนั้นเมย์บ่นว่าเบื่อ แพรได้ยินคำว่าเบื่อละ
กระทำต่างก็เริ่มบ่งบอกว่าเมย์เบื่อจริง
พร้อมจะเทได้เสมอไม่รับโทรศัพท์ไม่ตอบข้อความ
พี่เขาต้องมาปรึกษาแพลร์ แพลร์ก็ได้แต่บอกว่า
พี่เผื่อใจไว้บ้างนะพี่เขาก็พยายามหาวิธีว่าต้องทำยังไง
ต้องเอาใจยังไงสุดท้ายก็จะวนมาที่เฮ้ยพี่เขาทำอะไรผิด
เราก็ตอบว่าพี่ไม่ได้ผิดอะไรนะเพราะแพลรู้ว่าทั้งหมดที่เกิดขึ้น
อยู่ที่เพื่อนหนู บางครั้งพี่เขาเครียดมาก
ก็ชวนเราไปแฮงเอาท์จนมีวันหนึ่งพี่เขาร้องไห้เพราะเมย์
ยิ่งทำให้แพลร์รู้สึกโกรธเพื่อนตัวเองที่ทำไมไม่เลิกกับพี่เขาสักที
ทั้งที่ตัวเองก็เบื่อเขาแล้ว แพรก็เลยตัดสินใจพูดกับพี่เขาไปว่า
จะทนกับเมย์ทำไมอะพี่เมย์มันเบื่อง่ายพี่ก็รู้
อีกไม่นานพี่ก็โดนเมเท แพรบอกให้พี่เขาเลิกรักเมย์
และวันนั้นเป็นครั้งแรกที่แพลร์ตัดสินใจบอกรักพี่เขา
และระบายให้เขาฟังว่าแพรรักของแพรมานานแล้วนะ
รู้ว่ามันผิดนะพี่แต่เราก็ไม่อยากให้คนที่เรารัก
จมกับความเสียใจ พอสารภาพไป คืนนั้น
แพลก็มีอะไรเกินเลยกับพี่เขาเลย เรารับรู้กันว่าเราทำอะไรอยู่
แต่แพลร์ไม่เสียใจเลยที่เป็นของพี่เขาในวันนั้นจากวันที่เราเกินเลยกัน
พี่เขาก็ยังวนเวียนไปง้อเมย์ เมย์ก็คุยบ้างเทบ้างแต่ก็ไม่ยอมเลิก
เวลาพี่เขาเฟลจากเรื่องเมย์ก็จะมาหาแพรตั้งแต่เรามีอะไรกันครั้งแรก
จากนั้นเราก็มีอะไรกันเรื่อยๆซึ่งแพรก็ถามตลอดว่าคิดยังไงกับแพร
พี่เขาบอกว่ารู้สึกดีมากนะ แหมคำนี้เนี่ย มันทำให้เราก็จะติดบ่วงนี้นะคะ
แต่พอแพลร์ถามว่าทำไมไม่เลิกกับเมย์สักทีเพราะว่าแพลร์เจอหน้าเมย์
แพรก็รู้สึกผิดเหมือนแอบลักกินขโมยกินของของเพื่อนพี่เขาก็บอกว่าขอเวลาหน่อย
เพราะเขารักเมย์มานานแต่เขาสัญญาว่าเขาจะเปิดใจให้แพลร์
ซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ของแพลร์กับพี่เขาผ่านกันมาห้าเดือนแล้ว
แต่มันก็ยังคงเป็นความสัมพันธ์แบบปิดๆซ่อนๆแบบนี้เรื่อยๆเพราะแพรรู้สึกได้ว่าเมย์ไม่ได้รักเขาแล้ว
แค่พยายามรั้งพี่เขาเอาไว้เพราะยังไม่เจอใครที่ดีเท่า
มันเหมือนว่าเมย์ให้ความหวังพี่เขาไปเรื่อยๆ ทั้งๆที่ความจริงสุดท้ายก็ต้องเลิกกัน
พี่อ้อยว่าแพลควรจัดการเรื่องนี้ยังไงดีคะแพลอึดอัดมาก
หรือว่าแพลร์ควรบอกความสัมพันธ์ของแพลร์กับพี่เขาให้เมย์ฟัง
แต่ถ้าทำแบบนั้นแล้วเกิดเมย์ไม่เข้าใจ แพรกับเมย์อาจจะต้องเลิกคบกัน
อืม รักมันออกแบบไม่ได้จริงๆนะคะน้องแพร
แต่ถ้ามองในมุมของคนนอกอย่างพี่นะพี่แค่เห็นภาพผู้ชายคนหนึ่ง
และเป็นผู้ชายเห็นแก่ตัวด้วย คบน้องเอาไว้แก้เหงาในวันที่เขาโดนเทจากผู้หญิงอีกคน
วางน้องเอาไว้เป็นแค่คนคั่นเวลามีอะไรด้วยได้ในเวลาที่เขาต้องการ
ช่วงขั้นเวลาตอนที่เขากำลังวิ่งไล่ล่าความรักจากผู้หญิงอีกคน
เมื่อคนนั้นให้เขาไม่ได้อย่างใจ อย่างน้อยก็มีน้องแพร สแตนบายเอาไว้เผื่อเหลือเผื่อขาด

บังเอิญว่าแพลร์ดันเห็นและรู้จักผู้หญิงอีกคนของเขาเป็นอย่างดี
ว่าเป็นคนขี้เบื่อแค่ไหนตอนอยากมีก็มาตอนอยากลาก็ไป
ผู้ชายที่น้องแพลรักหมดหัวใจ ก็ดันไปยื้อไปตื้อผู้หญิงที่เห็นคุณค่าของเขาน้อยมาก
จริงมันเหมือนกับภาพซ้ำๆเนาะ แต่ที่สำคัญผู้ชายคนนั้นก็ไม่ได้อยากตัดใจนะ
เหมือนเรารักเขาและรอเขาแค่ไหนเขาก็เฝ้ารอและรักผู้หญิงอีกคนมากแค่นั้น
พี่อ้อยถึงได้บอกว่ามันเป็นเหมือนภาพซ้ำๆไงเรารักเขามากมายเขาก็รักน้องเมย์คนนั้นมากมาย
ปัญหาเลยไม่ได้อยู่ที่น้องเมย์เพื่อนน้องนะเขาจะเทจะหยอดจะให้ความหวังกันแค่ไหน
ไม่ใช่เรื่องของเราค่ะ ใจผู้ชายคนนั้นก็พร้อมจะหลอกตัวเอง อันนั้นเนี่ยคือปัญหาส่วนของเขา
ส่วนปัญหาของเราคือ ตอนนี้ น้องกำลังด้อยค่าตัวเองหรือเปล่า
น้องปล่อยตัวปล่อยใจเพราะคิดว่าการยอมให้เขาทุกอย่างจะกลายเป็นคนมีค่า
แต่อย่าลืมนะอะไรที่ให้เขาง่ายไปสุดท้ายก็ไร้ค่าอยู่ดีนะคะ
การที่เราจะไปพยายามบอกเมย์น้องแพรบอกว่าเฮ้ยพี่อ้อยหนูไปบอกเมย์ดีไหมอะ
ว่าเธอเลิกให้ความหวังผู้ชายคนนี้สักทีไม่รักก็ทิ้งเขาได้แล้ว
เอาจริงถ้าเกิดเขาทิ้งกัน น้องคิดว่าผู้ชายจะเลือกเราเหรอ
ที่พูดแบบนี้ไม่ได้กะจะทำร้ายจิตใจน้องนะคะ พี่พูดตามหลักความเป็นจริง
อย่าไปซับซ้อนคนเราความรักรักใครอยู่กับคนนั้น
ถ้าไม่รักกันก็บอกเลิกให้จบอย่าคบซ้อน
และถ้าบังเอิญน้องไม่ได้รู้จักกับเมย์หรือเป็นเพื่อนสนิทกับเมย์
นั่นก็เป็นแฟนกันค่ะผู้ชายจะไปจัดการความรักของเขายังไงเรื่องของเขา
เราแค่อย่าเพิ่งเข้าไป ถ้ายอมเป็นตัวสำรองอย่างเต็มใจ
ทำไมเขาต้องเลือกน้องเป็นตัวจริง ไม่ว่าเขาจะรักหรือจะเทกัน
ให้เขาจบกันก่อนแล้วค่อยเป็นเรา
ไม่งั้นนะคะไม่ว่าเหตุผลจะคืออะไรยังไงเราก็ผิด
ต่อให้เพื่อนหนูรู้ว่าหนูแอบกินกับแฟนเขา
พี่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเจ็บอะไรไหมเพราะถ้าเขาไม่มีใจ
ผู้ชายจะอยู่หรือไปก็คงไม่มีผลต่อใจของเขาอยู่แล้ว
แต่เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้เทกันนะพี่เลยรู้สึกว่า
เรามองจากคนนอกน้องก็คงเชียร์แหละว่าเลิกสักทีเลิกสักที
แต่เราไม่รู้ว่าคนสองคนเขามีอะไรถูกใจ
เบื่อแทบตายเมย์ยังไม่ทิ้งเลยใช่ไหมคะ
ผู้ชายคนที่น้องรักเขาจะเจ็บหนักและเกลียดเราไหมนะ
อันนี้พี่อ้อยคิดอีกมุมหนึ่งเวลาที่เราเกิดไปบอกกับเมย์ว่า
ตอนนี้ความสัมพันธ์ของเรากับผู้ชายคนนั้นคืออะไร
เผลอเกิดผู้ชายเข้ามาเกลียดน้องจะทำยังไง
และทิ้งเราไปเร็วขึ้นน้องจะทำยังไง
อันนี้พี่อยากให้มองอีกมุมหนึ่งนะคะ
ที่สุดแล้วเขากับเมย์จะยังไงพี่ไม่รู้แต่กับแพลร์
ดูแลตัวเองมากกว่านี้อีกนิด เราอย่ายอมเอาตัวเข้าแลกความรัก
และถ้าเขายังไม่รักเราจะยิ่งไม่ภูมิใจในตัวเองนะคะ
ทุรนทุรายให้ได้คนที่ไม่ค่อยรักเรามาหนึ่งคน
อยู่ใกล้แต่ไร้ตัวตนเพราะเขาเฝ้ารอแต่คนในหัวใจเขานะ
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไปรักเขาไกลก็ได้นะพี่ว่า
แพลร์ถามพี่อ้อยว่าจะจัดการเรื่องนี้ยังไง
พี่ว่าจัดการความรู้สึกตัวเองก่อน
รักเขาเราไม่ผิดเขาไม่รักเราเขาก็ไม่ผิดเช่นกัน
และความรักบังคับกันไม่ได้ค่ะ
พยายามจะให้น้องเลิกรักเขาก็ยากพอๆกับพยายามให้เขารักเรานั่นแหละ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาบอกว่าสัญญาสัญญาวันหนึ่งจะเปิดใจให้เรา
เลยไม่มีอะไรน่าเชื่อค่ะพี่พูดตรงๆ
หัวใจเรามีค่าเกินกว่าจะรอเวลาเหลือๆของเขา กับแฟนเขา
หรือสมมุตินะถ้าเขาทิ้งกัน เราถึงจะมีค่า
พี่รู้สึกว่าการตามแช่งเขาทุกวันมันทำให้หัวใจของเราตกต่ำอะค่ะแพร
เข้าใจว่ารักเขามาเป็นสิบปีแต่น้องก็เข้าใจดีใช่ไหม
ว่าสิบปีที่ผ่านมามันเป็นแค่ความรู้สึกของเราฝ่ายเดียว
ที่น้องไปมีอะไรกับเขาพี่นับว่าเขาเป็นคนนิสัยไม่ดีคนหนึ่งนะ
เขารู้ทั้งรู้ว่าน้องรู้สึกยังไงและเขากำลังเอาความรู้สึกดีของเรา
มาเอาเปรียบเราไม่ได้รักเรามากขึ้น
เขายังเฝ้ารอผู้หญิงซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของน้องอยู่เลย
นั่นคือเขาเป็นแฟนกันค่ะในที่สุดเรื่องนี้อย่าไปซับซ้อน
เราแค่รักแฟนคนอื่นและบังเอิญได้รู้จักคนอื่น
บังเอิญสนิทกันเลยรู้ว่าเขาเป็นคนขี้เบื่อ
ขี้เบื่อขนาดไหนถ้าเขายังคบกัน

เพราะที่สุดแล้วการเป็นมือที่สามการเป็นตัวสำรอง
การเข้าไปยืนข้างๆเขาทั้งที่เขามีคนอยู่ข้างๆ
เราไม่รู้สึกภูมิใจกับตัวเองเลยค่ะแพร่
คิดเรื่องนี้ดีนะน้องอยากได้เขาพี่เข้าใจ
แต่เขามีใจให้เราแค่ไหน อย่าบอกว่าเขาให้ความหวัง
บใดที่เราก็ยังหลอกตัวเอง
อยากให้น้องเห็นคุณค่าของตัวเองมากขึ้นนะคะน้องแพลร์

มันเหมือนโลกเล่นตลกแต่เป็นตลกที่ไม่ขำด้วยนะ

ดูแลตัวเองเห็นคุณค่าตัวเองเยอะ
รักเขาก็เข้าใจแหละแต่อย่ารักเขา
จนกระทั่งทำตัวเป็นของไร้ค่าก็ได้นะคะ
ขอบคุณน้องแพลร์นะคะที่ส่งคำถามเข้ามา
ว่าเรื่องของแพลร์เป็นวิธีคิดให้กับหลายคน
เพราะในโลกนี้ปัญหาความรักคลาสสิกที่สุดเลย

แต่การที่ได้เป็นเพื่อนและจะได้เลื่อนเป็นแฟนไหม

มันขึ้นอยู่ที่ใจเขาคนนั้นต่างหากนะคะ

แล้วก็มารอฟังกันแบบนี้ได้ทุกอาทิตย์นะคะ
เจอกันใหม่อาทิตย์ต่อไป สวัสดีค่ะ How to รัก รักอย่างไรที่จะใช้หัว
ไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร